ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีค่ะก็จะขึ้นคาดเข็มขัดแชมป์นะคะ
ที่จะแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทีมงานวันทรงชัยทีมงานวันทรงชัยค่ะ
ก็ประทุมความเคลื่อนไหวการศึกวันทรงชัยแล้วก็ศึกสิงห์มาวินนะคะ
นัดเงินล้านค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ราชดำเนิน
โดยมีคู่ชิงแชมป์แล้วก็ป้องกันแชมป์ประวัติศาสตร์สองเส้นในเวลาเดียวกันค่ะ
ระหว่างยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินนะคะ
กิ่งซางเล็กต่อหลักสองกับยอดมวยคนล่าสุดนั่นก็คือปืนกลต่อสุรัตน์
สถิติค่ะชนะรวด สิบเอ็ด ไฟล์อนุมัติให้ชิงแชมป์ว่าง หนึ่งร้อยสิบห้า ศึกยอดมวยไทยรัฐ
และอีกหนึ่งนัดนะคะนั่นก็คือปืนกลค่ะป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าราชดำเนิน
ซึ่งในงานนี้ค่ะคุณจูเนียร์วัชราวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
พร้อมด้วยคุณศรีระเดช สุวรรณาคร นายสนามเวทีมวยไทยรัฐ
คุณณฐนนท์ ดนัยพิริยะ ผู้อำนวยการฝ่ายรายการกีฬาและฝ่ายออกอากาศ
คุณจรูนวานิชชา ที่ปรึกษาหัวหน้าข่าวกีฬาและหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และคุณสมชายกรุสวนสมบัติคณะกรรมการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็จะให้เกียรติขึ้นคาดเข็มขัดแชมป์ค่ะ
โดยคู่เอกนะคะยิ่งต่อยิ่งเดือดค่ะเจอกันมาแล้วเป็นไฟล์ที่สิบนะคะ
ระหว่างแสงมณีอุ้มกระต่อยเชียงใหม่ยิมพบกับธนนชัยธนกรยิมพิกัดที่หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์
แล้วก็มีการเจอกันของก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีนะคะพบกับเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์
ซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตค่ะพบกับเพชรลำสิงห์ชห้าพยัคฆ์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
เพชรชาติชายชาวไร่อ้อยนะคะเจอกับการกอกัมปนาทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์
ยอดมงคลเมืองศรีมาค่ะพบกับมรกตเพชรสี่หมื่นพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะคะ
พิชิตชัยอบตกัมพีค่ะก็จะพบกับร้อยเชิงสิงห์มาวินพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกต่อให้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์
เงินรางวัลสองล้านบาทด้วยสำหรับมวยคู่นี้นะคะ
โดยศึกวันทรงชัยและสิงหมาวินวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
จะเริ่มชกกันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ การชัดข่าวเที่ยงกด
Subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง รวมทั้งชมรายการดีๆ อีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ